ของสำนักงานอายการสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากนั้นผมก็จะได้ เรียนเชิญท่านอิทธิพรแก้วทิพย์
ในฐานะโฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุด
ได้แถลงเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ให้กับพี่น้อง สื่อมวลชนได้ทราบนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะให้พี่น้องสื่อมวลชน
ได้สักถามเป็นลำดับต่อไป

อย่างที่ผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนดังกล่าวนะครับ
ลำดับแรกผมขออนุญาต ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทางท่านรองผู้บัญชาการและทางผู้การ
ทางพี่น้องสื่อมวลชนคงได้ได้รู้จักท่านแล้ว
ในประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้ว

ที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ

แนะนำในส่วนของพนักงานอายการที่อยู่ใน
ขั้นตอนการรับสำนวนวันนี้ดังนี้นะครับ
ท่านแรกนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูง
สุดในสำนักงานอัยการภาคหนึ่งนะครับท่านเป็นอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง
ที่กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานในการในจังหวัดนนทบุรี
คือท่านธีรนนท์ไหวดีอธิบดีการภาคหนึ่งครับ
คือท่านนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ร่วมแถลงข่าววันนี้ก็คือ
ท่านอิทธิพรแก้วทิพย์นะครับท่านเป็นอธิบดีอัยการสำนักงาน
หัวหน้าพนักงานในการที่รับผิดชอบสำนวนคดีนี้โดยตรงนะครับ
จังหวัดนนทบุรีนะครับและผมประยุทธ์เพชรคุณครับ
รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะรองโฆษก
สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับก็ก็ขออนุญาตแนะนำในทีมงาน
ของทางสำนักงานอายการสูงสุดอย่างที่ผมนำเรียน
ลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งและตำรวจภูทรจังหวัด
นนทบุรีนะครับได้กรุณามอบสำนวนคดีนี้ให้กับทางท่าน
สุภาพรนิปวนิชท่านอัยการจังหวัดเป็นลำดับต่อไป
เพื่อพี่น้องสื่อมวลชนจะได้บันทึกภาพในขั้นตอนนี้ครับอ่า

ทีมของอัยการสูงสุด
สองพันกว่าหน้านะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ทางอัยการเนี่ย
ก็รับสำนวนคดีจากตำรวจฮะหลังจากที่ตำรวจเนี่ย
มีการสรุปสำนวนคดีส่งให้นะฮะคนที่เป็นคนรับมอบแน่นอนก็ต้องเป็น
อายการจังหวัดนทบุรีน้องหมอหมูเนาะ
เพราะถือว่าเป็นหัวหน้าพนักงานอายการในคดีของคุณแตงโมนี้เลย
อายการดาวเมื่อสักครู่นี้ฮะนางสาวสุภาพรนิบวนิชนะครับ
นี่แล้วก็หลังจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของการแถลงถึงขั้นตอนไหม

แนวทางหลังจากที่รับสำนวนมาแล้วจะไปในทิศทางไหนต่อแบบนี้นะคะ นะฮะ
นี่ทางตำรวจที่เป็นผู้ที่นำสำนวนมาทั้งแปดหลังเนี่ยนะก็เอามาส่งให้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้รอรอทางอายการมีการแถลงว่าขั้นตอนต่อไปจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
สรุปว่าทางฝั่งอายการมากันสี่ท่านนะ
วันนี้ท่านรองอธิบดีอายการสำนักงานอายการภาคหนึ่งประพัฒน์ชื่นฤทธิ์เนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวรอเพราะว่าคนที่เป็นคนนำในการแถลง
ตอนนี้กำลังจะแถลงแล้วเอาฟังเสียงหน่อยฮะ
อัยการสูงสุดได้ นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเป็นลำดับต่อไป

นะครับได้รับสำนวน ได้รับสำนวนจาก ท่าน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นคดี ออกไปแล้วเหรอ
นางสาวพนิดาศิรยุทธโยธินนะครับ
เป็นผู้กล่าวหาซึ่ง นางสาวพนิดาเนี่ยก็คือคุณแม่ของ ของคุณพัชริดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์หรือน้องแตงโมนะครับที่ ที่เสียชีวิตไปนะ
โดย ในวันนี้นะครับ ทางพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนพร้อมกับตัวผู้ต้องหาทั้งหมด หก คน นะครับ
ประกอบไปด้วย นายตนุพัฒน์หรือปอเลิศทวี วิทย์ผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับครับครับ
ซึ่งถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า หนึ่ง กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย
ร่วมกันใช้เรือในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว
ทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลอง
และ ห้า แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน
ใช้เรือที่ไม่มีชื่อที่หัวเรือนะครับ
ซึ่งสำหรับข้อหาใช้เรือที่ไม่มีชื่อที่หัวเรือและ
ข้อหาร่วมกันใช้เรือในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้วเนี่ย
ข้อหาทั้งสองนี้พนักงานสอบสวนได้ทำการเปรียบเทียบปรับผู้ต้องหาไปเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้น จึงส่งสำนวนมาสำหรับผู้ต้องหาที่หนึ่ง
ให้ให้พนักงานในการ พิจารณาเนี่ยสี่ข้อหา
ผู้ต้องหาที่สองคือนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตนะครับตรีกาญจนานันท์นะครับ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย
ร่วมกันใช้เรือในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว
และสี่คือทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลองนะครับ
ผู้ต้องหาที่สามคือนายวิสาพัฒน์หรือแซน มโนมัยรัตน์นะครับ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ผู้ต้องหาที่สี่คือนายนิทัศน์หรือจ๊อบ กีรติสุทธิสาธร
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า
เพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
และ ข้อหาที่สองนะครับทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลอง
ผู้ต้องหาที่ห้านะครับ
คือนางสาวอิสริน หรือกติก จุฑาสุขสวัสดิ์
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าหนึ่ง เพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษ หรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น
เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
และสองแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน
ผู้ต้องหาคนสุดท้ายผู้ต้องหาที่หกนะครับ
คือนายพีมหรือเอ็ม ธรรมจิรศรี ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า
เพื่อจะช่วยให้ผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษ หรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
และสอง ใช้ให้ผู้อื่นแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน
เหตุในคดีนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน
ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองและจังหวัดนนทบุรี
เนื่องจากคดีนี้เนี่ย เป็นคดีที่ผู้เสียชีวิตคือน้องแตงโมเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ
ประกอบกับประชาชนและสังคมและรวมทั้งสื่อมวลชนเนี่ยได้ให้ความสนใจติดตามคดีนี้มาอย่างต่อเนื่อง
คดีนี้จึงถือเป็นคดีสำคัญตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุด
ว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สามสิบ นะครับ
ซึ่งท่านธีรนนท์ไหวดีท่านอธิบดี อัยการภาคหนึ่งนะครับ
และท่านประพัฒน์ชื่นฤทธิ์นะครับรองอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง
ที่ได้รับมอบหมายจากท่านอธิบดีอัยการภาค
หนึ่ง ให้กำกับดูแลการปฏิบัติราชการของสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
จะได้ลงมากำกับดูแลการดำเนินคดีนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
สำหรับท่านอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับ
นางสาวสุภาพรนิปวนิชนะครับ
ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบคดีนี้
ได้มีคำสั่งสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แต่งตั้งพนักงานอัยการสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี

เป็นองค์คณะพิจารณารับผิดชอบการดำเนินคดีนี้ประกอบไปด้วย
นางสาวอรุณพัฒน์ ภักดีวงศ์
อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
เป็นหัวหน้าคณะ ทำงานและ เป็นเจ้าของสำนวนนะครับ
นายพงศธรเจนปรมกิจรองอัยการจังหวัด
และนางสาววลิศลาชื่นศรีสว่างอัยการจังหวัดผู้ช่วยเป็นคณะทำงาน
มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณามีความเห็นและคำสั่งในทางคดีนะครับ
เพื่อเสนอผู้บังคับบัญชา มีคำสั่งตามระเบียบต่อไป นะครับ
สำหรับตัวผู้ต้องหาทั้งหกคน ที่พนักงานสอบสวนได้นำตัวมาส่งให้กับพนักงานอัยการในวันนี้นะครับ
พนักงานอัยการได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นะครับ
โดย ได้ ให้นัดมาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา
ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนผลความคืบหน้าของการดำเนินคดีนี้นะครับ
เมื่อพนักงานอัยการมีคำสั่งเป็นประการใดแล้ว ทางสำนักงานอัยการสูงสุด
จะนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนต่อไป ครับขอบคุณนะ
ก็ขอบคุณท่านอิทธิพรแก้วทิพย์ท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
และโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ก่อนที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามนะครับ
เนื่องจากวันนี้นะครับผู้บังคับบัญชาระดับสูงในสำนักงานอัยการภาคหนึ่ง
คือท่านธีรนนท์ไหวดีท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง
ได้ มากำกับดูแลในขั้นตอนตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
โอกาสนี้ก็อยากจะเรียนเชิญท่านอธิบดีนะครับ ได้พบปะพูดคุยกับพี่น้อง
สื่อมวลชนรวมทั้งการให้ความมั่นใจกับสังคมว่าการดำเนินคดีของพนักงานอัยการเรา
จะยึดมั่นในการอำนวยความยุติธรรมและการดำเนินการตามข้อจริงและข้อกฎหมายอย่างไร
โอกาสนี้เรียนเชิญท่านอธิบดีครับ
ชาติก็ได้สนใจแล้วก็ ดูแลมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้มั่นใจได้ว่า เรา

ติธรรมให้แก่ทั้งสองฝ่ายนะครับ อย่างเป็นธรรมและถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่สุดครับ ครับขอบคุณมากครับ คือ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่าในกระบวนการทำงานเนี่ย
หลังจากองค์คณะได้มีความเห็นคำสั่ง
ก็จะเสนอตามลำดับชั้นไปที่ทางท่านอายการจังหวัด
คือท่านสุภาพร ระเบียบขั้นตอนเป็นไงต้อง
ขอให้รอฟังกระบวนการทำงานของคณะทำงาน ต่อไปนะครับ
เพราะวันนี้เป็นวันแรกซึ่งเพิ่งได้รับสำนวน
พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอย่างไร
ขออนุญาต สักถามได้ณโอกาสนี้เลยครับ

เงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยค่ะมีการตั้งเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษหรือว่ามีการใช้หลักทรัพย์ยังไง

เอ่อหลักทรัพย์เนี่ยผมเข้า
ว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
ผู้ต้องหาเขามีหลักทรัพย์ไหม
ในในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ

ก็คือเป็นเป็นจำนวนฐานความผิดเนี่ยอยู่ในอัตรา สองแสน บาทนะคะ
แต่ในของชั้นพนักงานอัยการ
ก็คืออยู่ในอัตรา คนละอัตรากับทางพนักงานสอบสวน
แต่สอบถามแล้วทางผู้ต้องหาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีข้อขัดข้องค่ะ
ก็ตรวจสัญญาประกัน
โอนมาที่พนัก มอบให้กับ
ส่งต่อเป็นหลักประกันในชั้นพนักงานอัยการค่ะ

จากท่านอายการจังหวัดอย่างนี้นะครับ
แนวทางปฏิบัติของพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนเนี่ย
ในกรณีเรื่องนี้เนี่ย
ผู้ต้องหาทุกคนทั้งหกคนได้รับการปล่อยชั่วคราวในชั้นสอบสวน
เมื่อส่งตัวมายังสำนักงานอัยการตามกฎหมาย
คือต้องส่งตัวพร้อมสำนวน
และระเบียบปฏิบัติของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
ก็ให้สามารถใช้หลักทรัพย์ในชั้นสอบสวนเนี่ย
ส่งต่อมายังสำนักงานอายการได้เลย
แต่ทางพนักงานสอบสวนจะต้องยืนยันว่ามีหลักทรัพย์ดังกล่าว
อยู่ในชั้นสอบสวนและออกหนังสือรับรองมาพร้อมสำนวน
ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็คือทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่ผมได้นำเรียน
เพราะฉะนั้นก็คือสรุปง่ายๆคือในชั้นปล่อยตัวชั่วคราวชั้นอัยการ
ใช้หลักทรัพย์เดียวกันในชั้นสอบสวน
ทรัพย์เดิมถูกไหมคะใช้หลักทรัพย์เดิม แล้วมีเงื่อนไขอย่างอื่นไหมคะท่านกับกับผู้ต้องหาทั้งหกคนนะคะช่วงระหว่างที่อยู่อยู่ปล่อยตัวก่อนที่จะมารับฟัง พนักงานอัยการอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ ไม่มีครับเราหมายความว่าเงื่อนไขก็ยังเป็นเงื่อนไขจากพนักงานสอบสวน เงื่อนไขเดียวกันก็คือเขาจะมารายงานตัว

มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศอะไรอย่างนี้
เราเราไม่มีอำนาจที่จะไปทำอย่างนั้น นะครับ
ถ้าหากว่าถึงเวลานัดเขาไม่มา
เราก็บังคับตามสัญญาประกัน
แล้วก็ขอให้พนักงานสอบสวนเขาออกหมาย

สำหรับอายการก็รับสำนวนคดีของคุณแตงโมไว้เรียบร้อยแล้ว

ขั้นตอนเมื่อกี้ที่มีการชี้แจงนะครับ
สรุปอีกนิดหนึ่งบอกว่าทางพนักงานอายการ
จะมีการแต่งตั้งพนักงานสามท่านเป็นองค์คณะนะครับ
ในการพิจารณาแล้วก็จะมีการลงความเห็นคำสั่ง
แล้วก็แน่นอนส่งต่ออายการจังหวัด
อายการจังหวัดก็คือนางสาวสุภาพรนิบวนิษฐ์นะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานอายการในคดีคุณแตงโมนี้นะครับ
และอย่างเมื่อกี้ซึ่งสื่อมวลชนกำลังซักอยู่
ก็เรื่องของการที่ทางอายการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว

ตัวชั่วคราวเพราะว่าในส่วนของชั้นสอบสวน
เขาก็มีการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวสำหรับทั้งหกบุคคลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้การปล่อยตัวชั่วคราว
จะมีการนัดหมายทั้งหมดให้มาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา เก้าโมง
มาที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
ถือว่าเป็นการนัดฟังคำสั่งของพนักงานอายการนะครับ
ส่วนเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวก็มีหลักทรัพย์
หลักทรัพย์ก็เป็นหลักทรัพย์เดียวกันกับที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาให้วางไว้ก็คือ สองแสน บาทนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่อัยการรับไว้เรียบร้อยแล้ว